ของกำนันนกที่นครปฐม สารวัสสิวถูกยิงเสียชีวิตนะ
มีตำรวจเจ็บอีกนายหนึ่งแล้วมันก็ตามมาซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ค่ะก็คือภูมิกับเบิ้มผู้บังคับบัญชาของสารวัสสิว
ที่อยู่ในงานเลี้ยงด้วยเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้ท่านก็
ยิงตัวตายคาบ้านพักที่ปฐุมธานีค่ะคำถามแล้วก็ข้อสงสัยว่า
ตกลงเป็นการฆ่าตัดตอนหรือว่า ภูมิกับเบิ้มเนี่ย
ท่านจะยิงตัวตายจริงจริงอืมเมื่อวานกล้องวงจรปิดเราเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนที่เดินออกจากโรงแรมตอนเช้ามืดเช้าวันจันทร์
ย่านเมืองทองประมาณสักตีสามกว่าตีสี่ อ่า นี่ตีสี่แก่แก่
แล้วเรียกแท็กซี่แท็กซี่ไปส่งที่บ้าน ลงแท็กซี่ก็ปีนเข้าบ้านตัวเอง ค่ะ
เข้าบ้าน วันนี้เราได้กล้องวงจรปิดเพิ่มนะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของภูมิกับเบิ้ม
ค่ะ ช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้เลยนะฮะ
หลังจากปีนเข้าบ้านไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมีเสียงอะไรเกิดขึ้น

มันจะมีเสียงปืนหนึ่งนัด นี่ค่ะ

เพราะฉะนั้น เวลาคือตีสี่ห้าสิบห้า
มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกัน ใช่ค่ะ

ภูมิกับเบิ้มเดินอยู่ที่ถนนแถวเมืองทองธานี

หน้าบ้านนะฮะปีนรั้วเข้าไปแล้วก็เป็นภาพนี้มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนที่จะมีคนมาพบว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์นะครับภูมิกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
นี่คือเช้ามืดเมื่อวานนี้สิบเอ็ดกันยายนสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีกับสี่สิบเจ็ดวินาที
ที่ได้ยินเสียงปืน ก่อนเกิดเหตุก็เหมือนที่ท่านดูอยู่แล้วก็ตามมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เราจะย้อนไทม์ไลน์เลยนะ ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบไหนอะไรยังไงขึ้น
ก่อนที่ภูมิกับเบิ้มจะถูกพบ ว่ายิงตัวตายคาบ้านพักเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็คือสิบกันยายนใช่ไหม

วันอาทิตย์สิบกันยายนวันนั้นช่วงค่ำๆเนี่ยภูมิกับเบิ้ม ไปกินอาหารกับเพื่อน ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวเมืองทองธานี
ก่อนที่เพื่อนเนี่ยจะพาไปนอนที่โรงแรมเพราะเห็นว่าบ้านอยู่ไกลแล้วบอกเดี๋ยวเช้าจะมารับ
นี่นะฮะคุณเนติชาวก็ไปที่ร้านอาหารร้านนี้นะครับ
อยู่ที่ลานจอดรถของตลาดในพื้นที่เมืองทองธานีร้านนี้จะเปิดตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปนะ
คือทางเจ้าของร้านบอกว่าสิบกันยายนวันอาทิตย์เนี่ยภูมิกับเบิ้มเดินทางมาที่ร้านจริงๆนะฮะมาทานข้าวนะครับ
มาถึงช่วงหนึ่งทุ่มมากับเพื่อนอีกสามคน แล้วออกจากร้านตอนสามทุ่ม ตอนแรกเนี่ยภูมิกับเบิ้มกับเพื่อนนั่งอยู่ชั้นบนของร้าน
ระหว่างที่ภูมิกับเบิ้มนั่งอยู่เนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าสังเกตดูสีหน้าแววตาดูเครียดนะ อันนี้คือเขาเคยมาอยู่แล้ว
เขาก็เลยจำได้ว่าเป็นตำรวจที่เคยมาทานข้าวนะฮะดูเหม่อลอยอย่างเห็นได้ชัดผิดจากปกติเวลาที่มาก่อนหน้านี้จะร่าเริงแจ่มใส
เจ้าของร้านบอกว่าภูมิกับเบิ้มไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลอะไรเลยนะครับดื่มแต่น้ำเปล่าดื่มไม่ถึงครึ่งแก้วด้วยซ้ำนะแทบไม่แตะต้องแทบไม่กินอาหารอะไรเลย
ก็มี ลูกน้องของเพื่อนภูมิกับเบิ้มเนี่ยก็ขับรถมารับ
ก็คงจะไปส่งที่โรงแรมแถวเมืองทองธานี
ที่ว่าเปิดไว้ไม่อยากให้กลับดึกใช่ไหมคะ
นี่นะฮะซึ่งทางเจ้าของร้านบอกว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
นี่คือครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอภูมิกับเบิ้ม
ขณะเดียวกันนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดลานจอดรถติดกับร้านอาหารแห่งนี้
นะครับสิบเก้านาฬิกาเจ็ดนาที วันอาทิตย์ที่ผ่านมา

เป็นรถของลูกน้องของเพื่อนของภูมิกับเบิ้ม
ที่ขับเข้ามาจอดที่หน้าร้านอาหาร
ต่อมากล้องวงจรปิดมุมเดิมนะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบแปดนาที
ในภาพจะเห็นฝนตกลงมาอย่างหนักแล้ว

ช่วงนั้นเขาก็ต้องย้ายจากชั้นบนของร้านเนี่ยมานั่งข้างล่าง
นี่จะเห็นเม็ดฝนหยดผ่านกล้องด้วย
ข้างล่างจะเป็นห้องแอร์จะไม่เปียกฝนนะครับ
จนยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ออกจากลานจอดรถของตลาดแถวนี้ไป
ค่ะเนี่ยที่อยู่มุมบนซ้ายเมื่อกี้เห็นภูมิกับเบิ้มเดินมาแล้ว
เขาเหมือนเป็นที่จอดรถรวมของตลาดนะแล้วก็มีหลายร้านนะฮะ
เวลาเดียวกันนะครับวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
แล้วก็เส้นทางมุ่งหน้าเนี่ยจะไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
แถวเมืองทองธานีแถวถนนแจ้งวัฒนะนี่แหละ
เส้นทางจากร้านอาหารไปถึงโรงแรมเนี่ย
ที่คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปก็สองกิโลเมตรกว่าเท่านั้น
แค่เจ็ดนาทีก็ถึง นี่นะ จนนู่นแล้วฮะ ค่ะ

เช้ามืดอะ เราถึงได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เหมือนที่เราดูกันเมื่อวานนี้ ใช่ไหม ค่ะ
ก็คือช่วงที่ภูมิกับเบิ้มเดินออกจากโรงแรม
แถวเมืองทองธานี ค่ะ เพื่อขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวลาตีสี่ยี่สิบสามนาทีนะคะ
ที่เดินออกมาก็ไม่รู้ว่าได้มีการโทรบอกเพื่อน
แต่ก็เห็นผู้อำกับเบิ้มเดินออกมา เรียกแท็กซี่สีชมพู
เพื่อกลับไปที่บ้านระยะห่างเราทำแผนที่มาให้ดูคุณผู้ชมค่ะ
กิโลเมตรระยะเวลาเดินทางสามสิบห้านาทีนะคะ
นี่เป็นเส้นทางจากโรงแรมถึงบ้าน
เราได้ภาพกล้องวงจรปิดที่อยู่ห่างจากบ้านผู้กำกับเบิ้มหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ตอนตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทีตามเวลาหน้าจอเลย
เห็นไหมคะแท็กซี่สีชมพูขับผ่านหน้าบ้านหลังนี้ไป
ไปส่งผู้อำกับเบิ้มที่หน้าบ้านเลย ครับ
อีกมุมนึงค่ะเวลาเดียวกันตีสี่ห้าสิบเอ็ดนาทีสามสิบหกวินาที

ก็จะเป็นภาพที่ผู้อำกับเบิ้มเนี่ยลงจากแท็กซี่สีชมพูคันนี้

เมื่อกี้นี้เป็นมุมบ้านหลังฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
อันนี้เป็นฝั่งที่แบบแท็กซี่มุ่งหน้าเข้ามา
นี่ค่ะภูมิกับเบิ้มลงจากรถแล้ว
เดินอยู่หน้าบ้านประมาณสัก แปดถึงสิบเก้า ก่อนที่จะปีนประตูบ้านตัวเองอะ
เข้าไปข้างใน และตีสี่ห้าสิบห้านาทีที่คุณผู้ชมได้ฟังคลิปเมื่อตอนต้น
เสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด สี่นาทีเท่านั้นนะคะ
ตั้งแต่ตีสี่ห้าสิบเอ็ดสามสิบหก ที่ผู้กำกับเบิ้มปีนรั้วบ้านเข้าไปครับ
และตีสี่ห้าสิบห้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีนั่นคือเสียงปืนดังขึ้น
เที่ยงห้าสิบสี่วันที่สิบเอ็ดกันยายน
ห่างจากที่ภูมิกับเบิ้มยิงตัวเองเสียชีวิตถ้าอ้างอิงจากเสียงปืนเมื่อกี้นี้ค่ะ ครับ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงจับภาพรถยนต์เห็นไหมคะ
เป็นรถฟอร์ดสี่ประตูสีบรอนเงินขับผ่านกล้องวงจรปิดไป
ในรถคันนั้นมีพันธุ์ตำรวจตรีนรงพิทักษ์ฉนวน
สารวัตรฝ่ายอำนวยการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง

มาบ้านผู้กำกับเบิ้มน่าจะเป็นช่วงที่ว่าเอ๊ะติดต่อผู้กำกับเบิ้มไม่ได้ทำไม
ไม่ไปงานของสารวัตรสิว วันเมื่อวานนี้พระราชทานเพลิงศพ ใช่ค่ะ ก็เลยมาดูที่บ้านเลยอะว่าไอ้ ผู้กำกับเบิ้มอยู่บ้านไหมหรือหายไปไหนยังไงเพราะรู้มาว่าไม่ได้อยู่ที่โรงแรมแล้ว พันตำรวจตรีณรงค์แล้วก็ดาบตำรวจสราวุธค่ะ ครับอืม
เป็นคนโทรไป โทรไปหาภูมิกับบอยนะหรือว่าพันตำรวจเอกธนงศักดิ์ปัญชัย
ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ที่เป็นเพื่อนสนิทของผู้อำกับเบิ้มแล้วก็เป็นคนที่นั่งกินข้าวอยู่เมื่อคืนนี้
ที่ร้านอาหารที่เมืองทองอะค่ะว่าเฮ้ยเจอเบิ้มแล้วนะ
อืม ภูมิกับเบิ้มอยู่ในบ้านเพราะเห็นรองเท้าผ้าใบ ครับ
มันวางอยู่หน้าบ้าน บ่ายโมงสามสิบห้านาทีค่ะ
รถฟอร์ดสี่ประตูของพันตำรวจตรีนรงค์แล้วก็ดาบตำรวจสารวุฒิ
ขับนำหน้าฟอร์จูเนอร์สีดำของผู้กำกับบอยเพื่อนสนิทของผู้กำกับเบิ้มอะ
ครับเข้าไปที่บ้านของภูมิกับเบิ้มและคนแรกที่พบศพ
ก็คือผู้อำกับบอยนี่ค่ะคันสีดำนี่คือผู้อำกับบอยที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ
ที่นั่งกินข้าวด้วยกันคืนก่อนหน้า ครับ ทีนี้ถ้า
จะเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะ อ่า
อันนี้คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราไล่เลียงมานะฮะ ค่ะ
ทางผู้บังคับบัญชาโดยตรงเลยเนี่ยนะฮะพลโนตรีจรูญเกียรติ อืม
รักษาราชการผู้บังคับการตำรวจทางหลวง ท่านเล่าว่าอย่างนี้ ค่ะ อะ
ท่านผู้ชมคุณรัชพรจำไลน์ได้ใช่ไหม
ที่ที่ภูมิกับเบิ้มออกจากกลุ่มไลน์ ออกจากกลุ่มไลน์ตอนเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงวันอาทิตย์
อ่าออกวันอาทิตย์นะอันนี้ไม่ต้องสับสนแล้วนะใช่
เพราะว่าไลน์เนี่ยมันเผยแพร่เมื่อวานคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยเกิดเหตุแล้วท่านมาออกตอนเช้าวันจันทร์
ไม่ใช่วันอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวขอดูภาพไลน์หน่อยถ้าเกิดมีภาพไลน์นะนะฮะ
คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ ผู้การจรูนเกียรติเนี่ย
ได้คุยกับภูมิกับเบิ้ม อ๋อ ที่เป็นลูกน้อง เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ย
บอกโทรมาบอก ผู้การจรูญเกียรติในฐานะผู้บังคับบัญชา ตอนนี้เนี่ย ว่า
ทางภูมิกับเบิ้มเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีเนี่ย
ออกจากกลุ่มไลน์ไป อ่า ผู้การจรูญเกียรติก็ให้ตามมาให้ เพื่อนๆเนี่ย ค่ะ
บอกเพื่อนสนิทบอกลูกน้องบอกเพื่อนของภูมิกับเบิ้ม
โดยเฉพาะภูมิกับบอยที่เขาสนิทกันมากเนี่ยบอกให้ไปดูแล้วก็พามาหาอ่า
ผู้การจรูนเกียรติบอกพอเห็นเนี่ยวันนั้นเนี่ยวันอาทิตย์นะ
คือดูแบบไม่ดีเลย ดูไม่ดีมากดูเครียดมากนะฮะ คือดูทรงออก
ก็เลยบอกว่าเบิ้มถ้าเรียกว่าลูกน้องนะ
ต้องพักผ่อนมากนะต้องนอน เดี๋ยวไปนอนไปพัก ไปกินยา
กินยาแก้แพ้กินยานอนหลับ ให้ไปนอนให้เพื่อนพาไปนะ อะไรก็ได้ให้หลับ
แล้วก็บอกลูกน้องด้วยว่า พาไปกินโค้งกินข้าวแล้วพาไปนอนนะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็คือเช้าวันจันทร์ ค่อยมาเจอกัน ค่ะ เดี๋ยวมาคุยกัน
เก้าโมงครึ่งหรือว่าสิบโมงก็ได้ค่ะอ่าซึ่งความจริงเช้าวันจันทร์เมื่อวานเนี่ย
ต้องไปรายงานตัวกับบิ๊กโจ๊กด้วยจากคำสั่งที่ถูกโยกย้ายเพื่อ
ตั้งกรรมการสอบ เพื่อนก็พาไปนะฮะซึ่งผู้การจรูญเกียรติบอกว่า
ได้ได้กำชับไปว่า โทรศกโทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย
ของภูมิกับเบิ้มเนี่ยให้เอามา อ๋อนี่คือสาเหตุที่เขาบอกว่า
แล้วโทรศัพท์ภูมิกับเบิ้มมันไม่อยู่กับตัว คือไม่อยากให้รับสายจากใคร
เดี๋ยวจะเครียด ทีนี้ก็เพื่อนก็พาไปกินข้าว
กินข้าวเสร็จพาเข้าโรงแรมเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องมารับ

คือไม่ให้ไปไหนเลยอะเอออ่า

คือทาง กันต่อนะคะสำหรับเคสนี้ค่ะอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยคือจริงก็เครียดตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว

จากเพื่อนสนิทหรือว่าเจ้าของร้านอาหารที่เห็นท่าทีในการไปนั่งทานข้าวกันกับเพื่อน
ก็คือรองพบตรนะคะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะ คือเขาบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้กำกับเบิ้มเนี่ย เอาแต่พูดประโยคเดิมซ้ำๆค่ะ บอกว่า ผมเสียใจที่ดูแลลูกน้องไม่ได้
ภูมิกับเบิ้มเข้ามากอดขานะคะ คือเคยไปหารองต่อศักดิ์อยู่วันหนึ่ง ใช่

จบเรื่องนี้ผมจะขอไปบวช

ผมอยากรับผิดชอบ

คือทุกคนเห็นว่าภูมิกับเบิ้มเครียด
แล้วก็คือเครียดหนักมาก

คอยเช็คภูมิกับเบิ้มตลอด
ให้เพื่อนให้น้องให้คือทุกคนคอยดูตลอดเลย

ไม่อยากปล่อยให้อยู่คนเดียว
สังคมเองก็กดดันโจมตีอย่างหนัก
เพราะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่มีกระแสข่าวว่า

เป็นคนโทรให้สารวัตรสิวไปร่วมงาน

ไปคุยบ้างอะไรบ้างหลายคนพูดถึงขั้นว่า

คนถึงขั้นแม้กระทั่งกลุ่มเพื่อนตำรวจด้วยกันเอง
เพื่อนร่วมรุ่นพูดประโยคนี้ค่ะว่า
เบิ้มพาน้องไปตาย

มีประวัติเรื่องของโรคเครียดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว

รองต่อเนี่ยนะฮะท่านต่อศักดิ์สุขวิมลบอกว่า
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยถูกสังคมกดดันอย่างหนัก

และในกลุ่มเพื่อนตำรวจ

เบิ้มเอาน้องไปตาย นี่ค่ะ

ส่วนประเด็นที่หลายคนยังคงคล่องใจ

เป็นการฆ่าตัดตอนหรือเป็นการจัดฉากอะไรไหมเนี่ย

ผลการชนะสูตรในเคสของภูมิกับเบิ้มค่ะ

แค่นัดเดียวเข้าทางศีรษะฝั่งขวาทะลุออกฝั่งซ้าย
คราบเขม่าวดินปืนก็อยู่ที่สองมือของภูมิกับเบิ้ม
คราบเขม่าวดินปืนถูกวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำ
เขาบอกว่ามันบอกได้ถึงขั้นว่าภูมิกับเบิ้มถือปืนมือขวาแล้วใช้มือซ้ายประคอง
คราบขม่าวดินปืนนั้นติดอยู่ที่ทั้งสองมือ
หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและกล้องวงจรปิดรวมถึงไทม์ไลน์ทุกอย่าง
มันสอดคล้องและตรงกันทุกประเด็น
รองต่อก็เลยบอกว่า เรื่องนี้เคสนี้มันไม่ได้มีการจัดฉาก
ข้อสงสัยหลายคนเข้าใจแหละว่ามันอาจจะสงสัยข้องใจกันได้
ก็อาจจะเกิดจากคนที่ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจหรือว่าเห็นข้อมูลรายละเอียดในเรื่องการสืบสวนสอบสวนพยาหลักฐานทั้งหมด
เพราะฉะนั้นตามหลักกระบวนการยุติธรรมเนี่ยยังไงก็ต้องยึดที่พยานหลักฐานอยู่แล้ว
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยยึดที่พยานหลักฐานดีกว่าการคิดไปเองหรือว่าคาดเดาเอาเอง
ส่วนเหตุการณ์วันที่สารวัตรสิวถูกยิงที่บริษัทกำนันนก
ถามว่าผู้อำกับเบิ้มพาน้องไปตายอย่างที่ถูกกล่าวหาถูกกดดันไหม
เป็นคนพาสารวัตรสิวเป็นคนชวนไปไหม
รองต่อบอกอันนี้ยังไม่รู้ในเรื่องรายละเอียด
แล้วก็ตอนที่ผู้อำกับเบิ้มมาหาวันนั้นก็ไม่ได้ถามเพราะไม่อยากกดดันเพิ่มเติม
กะว่าเดี๋ยวรอให้เหมือนสภาพจิตใจมันโอเคขึ้นอีกหน่อยเครียดน้อยลงอีกหน่อยแล้วกะว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
แต่มันไม่ทันนะคะ เอาเป็นว่าไอ้เรื่องแนวทางสาเหตุมูลเหตุต่างๆในเคสของสารวัตรสิวเนี่ย
เดี๋ยวให้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรตรวจสอบกันละกัน เพราะว่านี้เป็นหน้าที่โดยตรงดูแลเรื่องการสืบสวนสอบสวนหาผู้เกี่ยวข้องและการกู้เซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วค่ะ
โฟกัสมาที่ตำรวจ ใช่ไหมตำรวจผิดก็ผิดพยานหลักฐานมันถึงเซิร์ฟเวอร์กู้ได้มันจะเห็นหมดแหละ
แล้วหลายคนก็บอกสะเทือนใจมากที่เห็นภาพนี้นะฮะ นี่เป็น รูปคู่
ผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชานะฮะภูมิกับเบิ้มกับสารวัตรสิวนะครับ

ตอนที่ยังทำงานร่วมกันอยู่ซึ่งตอนนี้ทั้งสองท่านก็ไม่อยู่แล้วนะฮะ ค่ะ

ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ยูยี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวรอชมนะฮะยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีประมาณนั้นนะครับ
สัญญาณมาเริ่มถ่ายทอดสดกันนะครับอ่าทุกผู้ชมครับ
วัตรสิวด้วย นี่ภูมิกับเบิ้มสมัยอยู่กองปราบคอมมานโดเคยให้สัมภาษณ์กับมติชนทีวีเอาไว้ ตอนนั้นเรื่องการปราบปรามพวกมือปืนผู้มีอิทธิพล ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ความเครียดของภูมิกับเบิ้มหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่บ้านของกำนันนกสารวัตรสิวที่เป็น
ลูกน้องเสียชีวิตนะนะ เหมือนที่เราเล่าให้ฟังในตอนแรกนะตอนไล่เรียงกล้องวงจรปิดนี่นะฮะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะครับพลโนตรีจรุลเกียรติปานแก้วรักษารัชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของทั้งภูมิกับเบิ้มแล้วก็สารวัตรสิวนะครับ
กล่าวถึงในกรณีของภูมิกับเบิ้มว่าเป็นเรื่องที่หดหู่มาก ช่วงที่กำลังจัดงานให้กับ สารวัตรสิวอย่างสมเกียรติ
ก็มาเกิดเหตุกับภูมิกับเบิ้มทั้งสองคนเป็นน้องที่น่ารักทำงานกินเที่ยวด้วยกัน
มีความผูกพันกันโดยเฉพาะนิสัยส่วนตัวของภูมิกับเบิ้มดีกับน้องทุกคน
ค่ะ ช่วยเหลือตลอดเป็นกาวใจให้ตลอด น่านับถือมากเปรียบเสมือนเป็นนักรบของหน่วย
ผู้การจรูนเกียรติบอกว่าภูมิกับเบิ้มทั้งเครียดและเสียใจหลังเกิดเหตุของสารวัตรสิว
นอนไม่หลับมาสี่วันสี่คืน ก็คือตั้งแต่เกิดเรื่องเลย เพราะหาว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้น้องเสียชีวิต
จนทุกคนต้องมาขอให้ ผู้การจรูญเกียรติช่วยพูดกับภูมิกับเบิ้มให้หน่อย ผู้การก็เลยเรียกภูมิกับเบิ้มมาคุยด้วย ค่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนบ่ายสาม ซึ่งภูมิกับเบิ้ม บอกว่าเครียด ทั้งเรื่องของสารวัตรสิวแล้วก็เรื่องของคดี
เพราะก็ต้องถูกตั้งกรรมการสอบเหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ
บ่ายสามนี่ก็คือหลังจากที่ภูมิกับเบิ้มออกจากกลุ่มไลน์ของเพื่อน
วันนั้นเนี่ยผู้การจรูญเกียรติบอกว่าถึงขั้นแบบต้องเข้าไปปลอบด้วยการไปบีบไหล่ ให้ภูมิกับเบิ้มเนี่ยผ่อนคลายเลยนะฮะ
บีบไหล่ไปพูดคุยกันไป แล้วให้ปิดโทรศัพท์มือถือทิ้ง เพราะการโทรคุยกับใครหลายๆคนเนี่ยมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อน
ถึงขั้นแบบเบลอต้องให้กินยานอนหลับเพื่อให้พักผ่อน แล้วให้ลูกน้องไปช่วยดูแล บอกให้มาเจอกันอีกที
จากนั้นภูมิกับเบิ้มนะฮะ ก็ได้ไปกินข้าวกับลูกน้อง แล้วลูกน้องก็ส่งเข้าโรงแรมก็มีเพื่อนสนิทไปด้วยคือภูมิกับบอย แปด
โมงเช้าวันจันทร์คือเมื่อวานนี้ลูกน้องจะไปรับ ไปถึงโรงแรมที่พักพบว่าภูมิกับเบิ้มออกไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
เปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ยของโรงแรมเนี่ยขอเขาดูพบว่าลงไปทางบันไดหนีไฟตอนตีสี่กว่าแล้วไปขึ้น
รถแท็กซี่ แล้วกลับมาที่บ้านแบบนี้ ลูกน้องก็เลยตามไปที่บ้านพักที่คูคต
ปฐุมธานีของภูมิกับเบิ้มนะฮะก็ไปกันสี่คน คนขับเนี่ย เขามีกุญแจ
รีโมทเปิดประตูรั้วหน้าบ้านภูมิกับเบิ้มได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาทิ้ง
กุญแจทิ้งโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้ไว้ด้วย อ่าแต่มันเข้าตัวประตูบ้าน ค่ะ
ไม่ได้ มันไม่มีรหัสนะฮะ จนกระทั่งนู่นละฮะ ไปขอรหัสกับทางครอบครัวได้เนี่ยแล้ว
เปิดเข้าไปเนี่ยก็เจอร่างของภูมิกับเบิ้มที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขา เครียดมาตลอดว่าเขาเป็นคนทำให้น้อง เสียชีวิต มันเป็นอะไรอยู่
ที่ ในสมองของเขา นะครับแล้วก็เขาก็เสียใจ เสียใจทุกวัน
จนนอนไม่หลับด้วยความเครียดเนี่ยผมผมเนี่ยยังไปนวดไหล่นวด
ไหล่ใช้มือนวดใช้ศอกนวด คือน้องพี่น้องกันโทรทุกคน ทุกคน
จนจนแบบจนแบบ ไม่ได้พักอะ คนเราสมองไม่ได้พักแล้วเครียด
เรื่องนี้อยู่ด้วยไม่ต้องพูดหรอกผู้กับบอยเนี่ยก็โทรขอรหัส
เปิดประตู อ่าก็กดเข้าไปปรากฏว่าเดินเข้าไปโซฟามันจะบังหน่อย
พอไปก็เห็นภาพที่ไม่ควรจะเห็นนะ อันนั้นมันทำให้ทุกคน

วันนี้พลตรีจรูลเกียรติให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับถึงขับ
ยกมือไหว้ขอสามข้อเลยนะฮะผ่านสื่อมวลชนนะฮะ หนึ่งก็คือ
ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ชุดสืบสวน เห็นใจตำรวจ

ในบ้านกำนันนกแล้วก็พาสารวัสสิว
กับตำรวจอีกนายหนึ่งที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล ค่ะ
เพราะตำรวจชุดนี้ไม่มีเจตนาทำให้ใครเสียชีวิตจากประวัติตรวจ
สอบแล้วไม่ใช่โจรผู้ร้ายอยากขอความเป็นธรรมให้กับชุดนี้
ด้วย ยกเว้นชุดที่พากำนันนกกับหน่องท่าผาหนี กับชุดที่หนี
ไปเฉยเลยไม่ช่วยอะไรเลยอันนั้นเนี่ยดำเนินการได้เลย
ขอว่าสื่อมวลชนขอให้ช่วยนำเสนอข่าวตามข้อเท็จจริงอย่านำ
เสนอตามกระแสโซเชียลมากเกินไป และสามขอไปยังประชาชน ว่า ค่ะ
อย่าเพิ่งตั้งข้อสงสัยหากยังไม่มีข้อเท็จจริงรองรับ
เพราะจะทำให้เกิดกระแสกดดันตำรวจดีต้องเครียด
เพื่อป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นอีกเป็นรายที่สามหรือรายที่สี่
ขอย้ำตลอดว่าตำรวจทุกนายเสียใจจริงพร้อมกับระบุว่า
ตัวของผู้การจรูลเกียรติกับภูมิกับเบิ้ม อยู่กันมาตั้งแต่กองปราบ
เปรียบภูมิกับเบิ้มเหมือนนักรบที่แข็งแกร่ง
บางช่วงนี้ให้สัมภาษณ์ไปถึงขั้นพูดไม่ออกนะฮะ น้ำตาคลอเลยนะฮะค่ะ ให้สงสารกับ
นะครับอย่าทำให้สงสารกับ ตำรวจที่เข้าไปด้วยเขาไม่มีเจตนาเรื่องของไอ้สิวว่า บอกทุกคนอยู่แล้ว
เต็มที่เห็นด้วย นะครับในส่วนที่ ไม่เคยได้ได้ยินเสียงปืนเลยไม่เคยเห็นเหตุการณ์เลย

เดี๋ยวมันจะมีศพที่สามศพที่สี่

เบิ้ลเบิ้มน่ะถ้าเป็นทหารตามพ่อเขาเนี่ย
ก็เป็นนักรบที่ที่แข็งแกร่ง ซื่อสัตย์
ผมอยากให้ให้ให้ให้พวกเราเนี่ยนะครับ

ช่วยให้ คนที่ตายไปแล้วเนี่ยนอนหลับ
ไม่ได้มี บาดแผลหรืออะไรที่ต้องไปปกเขาเพราะเขาบริสุทธิ์ใจจริง
เขาได้รับผิดชอบแทนน้องชายเขาไปแล้ว
ส่วนเรื่องโทรศัพท์มือถือของภูมิกับเบิ้มนะครับ
พลตรีจรูลเกียรติบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามคืนให้กับครอบครัวของภูมิกับเบิ้มนะฮะ
แล้วจะอธิบายเรื่องราวให้ฟังด้วยจากนี้ไปจะสร้างอนุสวรีให้กับภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็สารวัสสิวเนี่ยอยู่คู่กัน เดี๋ยวจะทำมูลนิธิให้ด้วย
เพื่อเอามาเป็นสวัสดิการดูแลลูกของภูมิกับเบิ้มและสารวัสสิวจนเรียนจบ
คือทั้งสองท่านเนี่ยมีลูกอายุเท่ากันเลยค่ะอายุแค่ห้าหกขวบช่วงนั้นนะนะฮะ
แล้วก็ฝากขอความเป็นธรรมอันนี้ผู้การจรูนเกียรติฝากขอนะ
ขอให้ทุกฝ่ายให้ความเป็นธรรม กับพ่อและแม่ของกำนันนกด้วย
เพราะเขาไม่ได้รู้เรื่องกับการกระทำของลูกชาย
คือไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยถูกไหมคะ?
อย่าไปตราหน้าว่าทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกำนันนกจะเป็นคนผิดทั้งหมด
อันนี้ผู้การจรูนเกียรติเขาบอกมานะฮะ ค่ะ
อะ ทางด้านผบตรเองวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ค่ะก็พูดถึงกรณีการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มนะคะ
ซึ่งพบตรก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนี่แหละ
เพราะว่าทุกคนอ้างอิงมาจากพยานหลักฐาน
ทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พยาหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุ
ก็คือชัดเจนว่าเป็นการฆ่าตัวตาย

ในกรณีที่ลูกน้องหรือว่าสารวัตรสิวเนี่ยถูกฆ่านะคะ

พาไปทานข้าวเพื่อนสังเกตเห็นถึงความเครียด
ก็พยายามที่จะให้พักผ่อนไม่อยากให้อยู่คนเดียว
ถ้าจะเอารายละเอียดในเรื่องผลการชนะสูตร
เพื่อให้ คนได้หายคล่องใจในการเสียชีวิตของภูมิกับเบิ้มเนี่ย
ในการตรวจสอบนะคะพบตรบอกว่า
พบคราบเขม่าวดินปืนที่มือทั้งสองข้างของผู้กำกับเบิ้ม

เชื่อได้ว่าภูมิกับเบิ้มนั่งลงและชันเข่าขึ้น
ถือปืนด้วยมือขวาเอามือซ้ายประคองแล้วยิงตัวเองหนึ่งนัด
พอยิงเสร็จภูมิกับเบิ้มก็หงายหลังไป
กระสุนเนี่ยเข้าทางฝั่งขวาทางด้านศีรษะ

ตกอยู่ด้านซ้ายของร่างผู้กำกับเบิ้ม
รอบตัวมีคราบเลือดเป็นแนว
เบื้องต้นก็คือเสียชีวิตมาแล้วแปดถึงสิบสองชั่วโมง
แล้วก็มีการเจอกระสุนปืนใช่ไหมคะอยู่ในโรบอตดูดฝุ่น

จาก พอถอก็ดีนะครับทุกอย่างก็เจือสมว่าไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรต่างๆและกล้องวงจรปิดก็ยังไม่มีก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุก็ไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวในบ้านนะครับ ก็จากหลักฐานจากการ

ไอ้ที่ตอนแรกสงสัยเรื่องรอยเลือดที่มันเป็นกลมวน
คำตอบที่ได้คือน่าจะเป็นโรบอตดูดฝุ่นใช่ไหม

เออเอ้าแล้วภูมิกับเบิ้มมือถือไม่มี

หรือว่าสั่งการผ่านมือถือจากข้างนอก

แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเอาส่วนใหญ่คนที่เขาใช้โรบอตดูดฝุ่นแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าเขามักจะตั้งเวลาให้ทำงานอัตโนมัติ
โรบอตมันก็จะหมุนไถไปเรื่อยใช่ไหมคะ
พอมันชนมันเจอเซ็นเซอร์อะไรที่แบบว่าเอาไปตกบันไดหรือว่าเจออะไรอย่างนี้

อันนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
พอมันไถไปเรื่อยจนหนึ่งครบเวลามันจะกลับไปที่จุดชาร์จของมัน
หรือสองถ้าแบตใกล้หมด
มันก็จะกลับไปที่จุดชาร์จ
หรือว่าสามสัญญาณแจ้งเตือนขยะเต็ม
ซึ่งมันสามารถทำงานผ่านสมาร์ทโฟนได้
คือสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนได้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบกับบริษัทผู้ผลิตนั่นแหละ
ว่าอันนี้เราจะเช็คได้ไหมว่ามันถูกตั้งเวลาเอาไว้
หรือเปล่าถ้าตั้งตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่นานหรือยังหรือตั้งวันนั้นหรือยังไง
ก็คงจะได้คำตอบเพิ่มขึ้น มันก็เป็นไปได้หมดนั่นแหละ
ก่อนจะก่อเหตุอะไรมันก็เป็นไปได้นะฮะ
ผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของภูมิกับเบิ้มนะครับ
โรงพยาบาลภูมิพล อดุลยเดชนะครับ
นี่ฮะก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องบุคคลใกล้ชิด
รวมทั้งน้องชายของภูมิกับเบิ้มพันตรวจเอกวชิรายาวไทยส่งนะครับ
คือน้องชายนี่ถึงขั้นเกือบจะเป็นลมนะนี่ต้องช่วยกันประคองเอาไว้นะครับ
ตอนที่ไปรับร่างของพี่ชาย
ภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยแปดขวบของภูมิกับเบิ้มก็ เดินทางไปด้วยนะครับ
แม่ยายของภูมิกับเบิ้มนะฮะ คุณแม่ภรรยานะครับ
วันนี้มาก่อนตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าภรรยากับลูกชายมาจากอุตรดิษฐ์นะครับ

คือทาง แม่ยายบอกว่ามาติดต่อรับร่างของลูกเขย นะฮะ
โดยจะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพวรวิหารกรุงเทพมหานคร
เป็นวัดของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งคืน
จากนั้นจะเคลื่อนร่างของลูกเขยไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
และชาปนกิจที่บ้านเกิดที่อุตรดิษฐ์
เหตุการณ์ก่อนที่ภูมิกับเบิ้ม จะตัดสินใจ ยิงตัวเองเนี่ยนะครับ
แม่ยายบอกกับสื่อมวลชนว่าก่อนจะก่อเหตุลูกเขยโทรมาหาครอบครัวจริงนะฮะ

คือเล่าถึงตรงนี้คุณแม่ถึงกับน้ำตาคลอเลยนะฮะ ก็
ก็มีนิดหน่อย แกโทรมาว่ายังไงอะแม่
เดี๋ยวถามลูกสาวเดี๋ยวเขามา เรายังตั้งรับไม่ได้เลย กำลังมา อยากจะฝากบอกอะไรถึงพี่เบิ้มไหมคะวันนี้เรามารับแล้วอะ มาตั้งแต่
เมื่อวานแล้วค่ะ คุยคุย กันแล้ว เบื้องต้นคุณคุณแม่ติดติดใจ
ในที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าสังคมเราก็เคลือบแคลงว่าเอ๊ะ

นำชุดข้าราชการปกติขาว มา

ตอนที่ครอบครัวมารับร่างไปบำเพ็ญกุศล มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่เดินทางมาร่วมรับร่างในวันนี้ด้วยนะครับ
จากนั้น สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีทางครอบครัวของภูมิกับเบิ้มได้เคลื่อนร่างภูมิกับเบิ้ม
ขึ้นรถตู้ของทางร่วมกระตันยู ไปประกอบพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิษฐรรม
คืนแรกที่วัดตรีทศเทพวรวิหารที่กรุงเทพนะครับ
โดยภรรยากับลูกชายก็นั่งบนรถไปพร้อมกับภูมิกับเบิ้มด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งตอนที่ไปถึงเนี่ยก็มีการทำพิธีรดน้ำศพกันเป็นการภายในนะคะ
ก็คือไม่ได้ให้คนนอกเข้าไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้า
อนุญาตแค่ผู้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนตำรวจเข้าไปร่วมพิธีเท่านั้นเองอะค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าก็มีเพื่อนตำรวจจำนวนมากเลยนะคะที่เข้าไปแสดงความอาลัย
พวงหลีดนี่ก็วางเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะต่อแถวกันยาวแบบนี้เลย
จนกระทั่งห้าโมงเย็นนะคะครอบครัวถึงได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพ
ขณะทำพิธีสวดพระอภิษฐรรม แน่นอนว่าทุกคนก็ยังอยู่ในอาการเสียใจนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกปิยรัฐสุภารัฐผู้กำกับหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยบอกว่า
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนมีความเป็นผู้นำ
จิตวิญญาณของผู้กำกับเบิ้มคือเป็นคนรักพี่รักน้องรักครอบครัวเป็นคนดีมาก
ภูมิกับเบิ้มเวลาอยู่กับเพื่อนมีฉายานะคะเพื่อนตั้งให้คือบัฟย่อมาจากบัฟฟาโล
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นฉายาที่มาแบบไหนยังไงนะคะแต่เพื่อนจะเรียกกันแบบนี้
ซึ่งก่อนเกิดเหตุภูมิกับเบิ้มโทรไปปรึกษาเพื่อนนะคะร้องไห้บอกว่าเครียด
รู้สึกผิดโทษตัวเองที่พาน้องไปตาย เพื่อนก็พยายามให้กำลังใจกันนะคะ
เพราะว่าก็บอกว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น
ก็ยืนยันว่าภูมิกับเบิ้มไม่ได้มีการส่งไลน์มาสั่งเสียหรืออะไรนะคะ
แค่ออกจากกลุ่มไปที่เราเห็นไลน์นั่นน่ะนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบห้า
ว่าเบิ้มห้าห้าออกจากกลุ่มไปตอนเก้าโมงสามสิบสามนาทีก็คือกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นนี้แหละค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเพื่อนร่วมรุ่นมีการกดดัน
มีการพูดต่อว่าว่าเบิ้มพาน้องไปตายเอาน้องไปตายเนี่ย
อันนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปียรัฐบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ชื่อเล่นว่าเบิ้มนะครับก็เป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อน รัก
รักเพื่อนรักน้องมากครับครับครับและเป็นคนดีมากด้วยครับ
ในช่วงก่อนเกิดเหตุมีการโทรมาปรึกษาหรือว่ามา
ก็มีครับมีคุยกันครับครับก็โดยเพื่อนครับ

ก็ให้ให้กำลังใจครับก็ในคำนองว่าเครียดอะไรอย่างนี้ครับครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า
กับข่าวที่ออกมาก็รู้สึกว่า เราไม่น่าเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ว่าที่ว่ามีน้องไปไปเสียชีวิตในเหตุการณ์ครับ

ครับ เห็นบอกว่าในไลน์กลุ่มของนรต.

ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ส่วนผู้กำกับบอยเพื่อนสนิทของผู้กำกับเบิ้ม
และคนแรกที่พบศพภูมิกับเบิ้มนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธนงศักดิ์ปัญชัย
ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
วันนี้ก็มานะคะคือเป็นคนที่พาเพื่อนไปกินข้าว
คืนก่อนเกิดเหตุให้ลูกน้องพาเพื่อนไปนอนที่โรงแรม
เพื่อที่เพื่อนจะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียว
เป็นคนกดรหัสบ้านเข้าไป แล้วก็เจอสภาพเพื่อน

โดยเสร็จพิธีสวดพระอภิษฐรรมในวันนี้เนี่ยครอบครัวบอกว่าจะเคลื่อนย้ายร่างผู้กำกับเบิ้ม
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหญ่ท่าเสาที่อุตรดิษฐ์ในวันพรุ่งนี้
จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมถึงวันที่สิบหกกันยายน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจ บ่ายสามโมงสิบเจ็ดกันยายนค่ะ
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสืบเนื่องจากงานเลี้ยงในบริษัทของกำนันนกหกกันยายนที่ผ่านมานะ
แน่นอนว่าโดยคดีหลักก็คือคดีการยิงตำรวจจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ
เนื่องมาเนี่ยมันก็มีเรื่องของการวิสามันมือยิงใช่ไหม
หนองท่าผาภูมิกับเบิ้ม มาเสียชีวิตจากการยิงตัวตาย
ซึ่งส่วนหนึ่งก็เนื่องจากต้องมีการขยายผลตำรวจที่ไปในงานเลี้ยงที่บ้านของกำนันนก
งานเลี้ยงประจำเดือนกำนันตำบล ตากล้องที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
นี่นะฮะ อันนี้ต้องขยายผลว่า ใครทำอะไรยังไงบ้าง
แน่นอนตอนนี้ชัดเจนแล้วหกนายที่ไปช่วยเหลือ
กำนันนกกับหน่องท่าผามือยิงหนีใช่ไหม ค่ะ
ทำลายพยานหลักฐานอะไรต่าง

ทุกผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าตำรวจที่ไปร่วมงานวันนั้นเนี่ย
นาย จากยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบห้า อ้าวล่าสุดคือยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เป็นยี่สิบห้าค่ะ เพิ่มมาอีก
แล้วคิดว่ามียี่สิบแปดแค่ตำรวจหรือเปล่า นี่มีพลเรือนยี่สิบเจ็ดคนด้วย มีอีก
รวมแล้วงานเลี้ยงวันนั้นห้าสิบห้าคนนะฮะ ห้าสิบห้าคน เกินครึ่งร้อยนะคะ
วันนี้บิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรที่เข้ามาดูแลคดีนี้เนี่ย
บอกว่างานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนก นครปฐมเนี่ยนะครับหกกันยายนมีอยู่ห้าสิบห้าคน
ถ้าตำรวจเนี่ยรวมทั้งสิ้นยี่สิบแปดนายพลเรือนยี่สิบเจ็ดคน
ในจำนวนนี้ตำรวจนะฮะที่ถูกดำเนินคดีแล้วมีหกนายนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วท่านผู้ชมจำได้อยู่แล้ว อ่าที่ไปช่วยเขาหลบหนีอะ ค่ะ
ที่ไปช่วยคุ้มกันขี่รถนำพาจนโอ้โหหนีไปเลยอะ
เมื่อวานพาไปฝากขังที่นักข่าวถามแบบ ถามแบบเหมือนไม่ต้องการคำตอบอะค่ะ
นั่นเห็นไหมถูกแจ้งข้อหาก็ฝากขังไปแล้วนะครับ
กำนันนกผู้สั่งการให้นองท่าผายิงสารวัตรสิวและตำรวจเจ็บอีกนายหนึ่งเนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรียบร้อยฝากขังเรียบร้อย อ่า
นองท่าผาถูกวิสามันไปแล้ว ในโบ๊ทนี่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางรัชบุรีนะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นยังเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมตอนไปร่วมงานเลี้ยงเนี่ย ใช่
นี่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งน้ำ อืมที่ขี่วนอยู่สุดท้ายไม่รู้จะไปไหนก็ทิ้งแถวบ้านนั่นน่ะ
สองจุดนะโยนทิ้งน้ำถูกแจ้งเขาหาทำลายหลักฐานนะฮะ
มีอีกคนนึงก็เรื่องปืนเอาปืนไปซ่อนใช่ไหม อ่า เก่งใช่ไหมคะ
ถูกดำเนินคดีไปสี่คนนะฮะพลเรือนเนี่ยมีเก่งนะอ่า
ที่เอาปืนไปซ่อนนะครับอีกสามคนก็คือทำลายหลักฐานหลังเกิดเหตุ
ก็คือแถวจุดกินเลี้ยงโต๊ะจีนต่างล้างคราบเลือดต่าง
เก็บปลอกกระสุนปืนต่างเป็นพวกคนงานในบ้าน ค่ะ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าการจะแจ้งข้อหาหรือว่าออกหมายจับใครเพิ่มเติมอีกเนี่ย
เดี๋ยวรอกู้เซิร์ฟเวอร์กล้อง วงจรปิดให้ ได้ก่อน ตอนนั้นมี บริการก็โทรหา ค่ะ
เมื่อวานตำรวจบอกคาดว่าสักสองสามวันค่ะอ่า
เพื่อเอามาประกอบสำนวนคดีให้เห็นความชัดเจนว่าทั้งห้าสิบห้าคนทั้งตำรวจและพลเรือนเนี่ย
จะมีใครเกี่ยวข้องแบบไหนยังไงอีกบ้าง
ซึ่งเชื่อว่าต้องมีการออกหมายจับเพิ่มอีกอย่างแน่นอน
จากการสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ในงานเลี้ยงทั้งหมด

โจ๊กบอกให้การไม่ตรงกับความจริงกันนะฮะ
ใช้คำไม่ใช่ให้การไม่ตรงกันให้การไม่ตรงกับความจริงเหรอคะ
คือแสดงว่าแต่ละคนก็ให้กันไปแต่คนละอย่างเลย

ก็เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดกู้ได้เนี่ยทีนี้รู้แน่นอน

ซึ่งบิ๊กโจ๊กเนี่ยฮะวันนี้บิ๊กโจ๊กท่านบอกว่า
ความจริงแล้วตำรวจเนี่ยต้องมีจิตสำนึกรักพวกพ้องตำรวจด้วยกันนะ
เพราะงานนี้เนี่ยมีตำรวจถูกยิงตายหนึ่งนาย

ฆ่าตัวตายอีกหนึ่งนาย
ดังนั้นตำรวจทุกคนที่อยู่ในงานต้องพูดความจริง
ไม่ใช่เป็นไม้ค้ำยันให้กับผู้มีอิทธิพล
ครับท่านชาดาท่านก็โทรมาเมื่อวานท่านก็เอ่อท่านก็เอ่อคุยกับผม
ตำรวจทุกนายยังไม่ได้ให้การตามความเป็นจริงนะครับ
คือผมต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า
วันนี้ตำรวจต้องรักตำรวจนะครับ
วันนี้ ลูกน้องถูกยิงตายนะ
แต่ผู้บัญชาเนี่ยกลับไม่ให้ความจริง นะ
แถมมีหนำซ้ำยังไปปกป้องช่วยเหลือคนร้ายอีก
ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะควรต้องเอ่อต้องมีจิตสำนึกนะครับ

ในเรื่องของการออกหมายจับนี่มีแน่นอนนะฮะ
แต่ว่าจะดำเนินคดีใครบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องรอ
ทีนี้มันมี กระแส ข่าวเรื่องเส้น ทางการเงินตำรวจทุกนาย ยังไม่ได้ให้การ ตาม ความเป็นจริง
เครือข่ายอิทธิพลของกำนันนกอะค่ะ
คือถ้าเลี้ยงประจำเดือนแล้วคาดว่าอาจจะมีการดูแลกัน
มีการให้เงินกันอะไรกัน
คือมันจบแค่ในวงตำรวจแค่นั้นหรือมันไปต่อที่
ที่ไหนต่อใครอีกอะไรยังอีกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
คือตรงนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่า
มีข้อมูลแล้วแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผย

ว่านอกจากตำรวจเนี่ยจะมีใครที่ตำรวจที่เหนือจากงานเลี้ยงขึ้นไป

และถ้ากู้เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของบ้านและบริษัทกำนันนกได้
จะไม่เปิดเผยนะฮะ อ้าว

เพราะรายละเอียดต้องใช้ประกอบสำนวนคดี

ก็ใช้ต่อสู้คดีได้หมดสิ
หรือทนายของตำรวจที่ถูกแจ้งข้อหาก็ตาม

ค่ะนอกจากนี้ยังได้สั่งการไปยังผู้บังคับบัญชาของตำรวจทุกนายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เพราะต้องถูกตั้งกรรมการสอบกันหมดเลยใช่ไหม
อ่าให้จับตาดูผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีถ้าใครมีความเครียดก็ให้ส่งโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะมีนักจิตวิทยาเนี่ยคอยประเมินสภาพจิตใจอยู่ป้องกันเหตุซ้ำรอยเหมือนกับกรณีของภูมิกับเบิ้ม
อืมอ้าวหลังจากที่ได้จำนวนมาเพิ่มแล้วว่าสรุปแล้ววันนั้นตำรวจคือยี่สิบแปด
พลเรือนอีกยี่สิบเจ็ดรวมเป็นห้าสิบห้าตำแหน่งแผนผังที่นั่งเป็นยังไง
เราลองมาดูกันอีกรอบนึงนะคะในงานเลี้ยงสังสรรค์ที่บริษัทกำนันนกที่เป็นงานเลี้ยงประจำเดือน
ลักษณะเป็นแบบนี้ มีเวทีจัดงาน มีสระว่ายน้ำ มีวงดนตรีแล้วก็จัดโต๊ะจีนแยกเป็นสองส่วน
เห็นไหมคะโต๊ะจีนจะมีสองมุมเนอะลักษณะโต๊ะก็จะแตกต่างกันไป
เป็นที่นั่งของนายตำรวจระดับสูงซึ่งสารวัตรสิวกับผู้กำกับเบิ้มนั่งโต๊ะนี้
ฝั่งซ้ายคือโต๊ะแขกที่เรียงกันประมาณห้าตัวนั่นนะคะนั่นคือโต๊ะแขกเป็นโต๊ะจีนเรียงต่อกัน
มีกำนันนกนั่งหัวโต๊ะมีหน่องท่าผาแล้วก็ตำรวจอีกเพียบ
นี่ค่ะตามนี้ สารวัตรสิวนั่งหันหลังให้เวทีนะคะ
ซ้ายมือคือพันตำรวจโทวสินที่เป็นคนเจ็บที่โดนลูกหลงไปสองนัดใช่ไหมคะ
ถัดจากพันตำรวจโทวสินคือผู้กำกับเบิ้มค่ะ ถัดมาเป็นพันตำรวจเอกพานุทัศน์
ตามมาด้วยจ่าสิบตำรวจเมธิศกรนะคะพันตำรวจเอกกฤษฎาพรผู้กำกับสนพญาไท
แล้วก็มีจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์คนนี้ที่บอกว่าเป็นญาติใช่ไหม
อ่าที่กำนันนกไปขอเจรจากับสารวัสสิวว่าจะขอให้แบบโยกย้ายมาเป็นสายตรง
สายตรวจอะไรหน่อย อ่าเป็นหลานเขยนะคะ เป็นหลานเขย
เขาบอกว่าจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์กับจ่าสิบตำรวจเมธิศกรเนี่ยทำหน้าที่ชงเครื่องดื่ม
ส่วนโต๊ะจีนยาวเนี่ยยี่สิบแปดคนที่กำนันนกนั่งอยู่ที่โต๊ะเรียงกันห้าโต๊ะนั่นนะคะ

รายชื่อมันเพิ่มต้องทำใหม่กันเลยนะเนี่ย
ต้องทำใหม่ค่ะแต่มีครบทุกเก้าอี้เห็นไหมล่ะ
กำนันนกนั่งหัวโต๊ะเห็นไหมและซ้ายมือของกำนันนกนั่งติดกันเลยนี่นั่งหัวโต๊ะติดกันเลยนะพี่อุ๋ย
คือหน่องท่าผามือยิงนะคะ ครับ
หลังจากนั้นไล่เรียงไปพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์คือคนพากำนันนกหลบหนี
ร้อยตำรวจเอกนิมิตรเจ้าของปืนและคนที่พาหลบหนีและขี่รถนำ
ตำรวจอีกหลายคนที่ถูกออกหมายจับตำรวจสังกัดต่างทั้งทางหลวง
สพกำแพงแสนบกปทศสพบ้านเผือกลูกน้องกำนันนกอีกเพียบ
คุณผู้ชมถ้าอยากดูแบบใหญ่คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วไปขยายดูนะคะ
ว่าใครนั่งตรงไหนแต่ที่เห็นตัวอักษรสีแดงเนี่ย
นั่นคือคนที่ถูกออกหมายจับ
คือตอนนี้รายชื่อมันเพิ่มแล้วก็รู้หมดแล้วว่ามีทั้งหมดตำรวจเนี่ยยี่สิบแปดนาย

ตัวละครใช่ค่ะตัวละครใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
ขออภัยสีแดงนี่คือตัวละครใหม่ สีแดงนี่คือตัวละครใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
ไม่มีอยู่ในรายชื่อชุดแรกไม่มีแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าอยู่ด้วย

ร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์
ร้อยตำรวจโทประสานรอดผลอันนี้อยู่ทางหลวง
ร้อยตำรวจโทมณัฐจันมีทรัพย์อันนี้เป็นรองสารวัตร

ร้อยตำรวจเอกสิริชัยรูปสวย
นี่อยู่กองปราบ อยู่ก็อุ้ยกองปราบก็มาเหรอคะ พลเรือนเพิ่มมาสี่คนค่ะ
นายจักริดอันนี้เพื่อนหนองท่าผา นางสาวชนนิการ อันนี้เป็นแฟนสารวัตรไอซ์
คือสีเขียวนะพลเรือนสีเขียวสีแดงคือตำรวจที่มาใหม่
ส่วนสีเขียวอ่อนนั่นคือรายชื่อเดิมที่เรามีอยู่แล้ว ครับ
คืออดีตข้าราชการเอ่ออดีตเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ราชบุรีที่เอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้ง คนเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้ง
ส่วนจุดอื่นอื่นในงานเลี้ยงฝั่งสระว่ายน้ำเนี่ย
ตรงนั้นจะเป็นแขกผู้ร่วมงานนะคะ หกคนตามนี้เลย

แต่นี่คือเป็นพลเรือนกันหมดเลยก็เป็นกลุ่มพยานที่เป็นลูกน้อง
กำนันนกหกคนมีโบ๊ทมีเก่งมีเมียใน
ก่งก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แต่เมียเก่งบอกไม่รู้เรื่องใช่ไหม

ใช่ส่วนโต๊ะด้านล่างค่ะก็จะเป็นกลุ่มพนักงานโต๊ะจีนห้าคน
หนึ่งคนนั่งอยู่ด้วยซึ่งผังนี้คือผังอัปเดตล่าสุด
จากที่บิ๊กโจ๊กบอกมา พลเรือน ยี่สิบเจ็ด ตำรวจ ยี่สิบแปดครับ
รวมเป็นทั้งหมดห้าสิบห้าชีวิตในงานเลี้ยงที่บริษัทกำนันนกค่ะ
ในบริษัทตรงนี้ที่ไปเอามาได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวกู้ขึ้นมาได้เนี่ย
ก็จะรู้ว่าใครพูดอะไรหรือว่ามีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้าง ค่ะ
นอกจากนี้นะครับวันนี้เนี่ยที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ก็กำลังคลี่คลายคดีอย่างต่อเนื่อง อืม
เรียกพยานบุคคลมาสอบปากคำทุกวันวันนี้เรียกพลเรือนที่อยู่ในงานเลี้ยง
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกนะฮะวันนี้มาอยู่เจ็ดคนด้วยกันโอ้
นะฮะก็มีรอปภเฝ้าหน้าประตูบ้านมีกลุ่มนักดนตรี
นะครับรวมเจ็ดปากนะฮะก็มาสอบในฐานะพยาน
ทุกคนก็ให้การที่สอดคล้องต้องกันคล้ายกัน
ในลักษณะที่ว่าทุกคนก็อยู่ในงานเลี้ยงนั่นแหละแต่ต่างคนต่างทำหน้าที่
อย่างนักดนตรีอะบอกว่าช่วงเกิดเหตุยิงกันกำลังเก็บของเก็บอุปกรณ์อยู่นะ ค่ะ
พ่อครัวอยู่ในครัว แล้วเสียงปืนมันดังขึ้นสี่ห้านัดแต่ไม่เห็นตอนยิง
พ่อครัวโต๊ะจีนบอกว่าตอนนั้นอยู่ในครัวมีเสียงปืนดังขึ้นสี่ห้านัด
ไม่กล้าออกไปดูเพราะกลัวได้แต่ชะโงกหน้ามองว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นไม่เห็นเหตุการณ์ด้วยเห็นแต่คนวิ่งหนีกัน
แล้วก็ไม่เห็นกำนันนกกับหน่องท่าผามือยิงด้วย
เพราะตอนนั้นทั้งหมดเนี่ยแยกย้ายวิ่งหนีแล้วก็มีบางคนก็ออกจากจุดเกิดเหตุไป
ส่วนคนเจ็บก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล
ในครัวครับได้ยินอะไรไหมได้ยินปืน
กี่นัดอะ อ๋อประมาณ สี่ห้านัดนะครับ หรอแล้วหลังจากนั้นพี่พี่วิ่งไปไหนต่อคะ ได้ยินเสียง อ๋อไม่ได้วิ่งครับ
อ๋ออยู่ในครัวครับ อยู่ในครัวแล้วตอนเกิดเหตุพี่ได้ยินเสียงไหมคะ อ๋อได้ยินครับ กี่นัดพี่ประมาณกี่นัด สี่ห้านัดครับ สี่ห้านัดเลยเหรอ แล้วได้ออกมาดูเลยไหมพี่ แล้ว อ๋อก็ไม่ได้ก็เดินแค่ชะโงกมอง แล้วแล้วหลังเกิดเหตุหลังเสียงปืนสงบเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงคะ มีคนกำนันอยู่ไหนอะไรยังไง อ๋อไม่เห็นครับ อย่างคนที่เป็นนักดนตรีเนี่ยเขาบอก
เขาก็เก็บของอยู่ ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าอยู่ดีๆอะเขาจ้างมาเล่นดนตรีในงานเนี่ย สองพันห้าร้อย ค่ะ
เขาบอกเพิ่งเคยถูกว่าจ้างมาที่บ้านนี้ที่สถานที่นี้ครั้งแรกด้วย
แล้วหน่องท่าผาเอามาให้สามพัน บอกพอละ วันนี้พอแค่นี้ละ

เหมือนกับว่าแสดงว่าบรรยากาศมันตึงเครียด
หรือว่าหรือมันหรือกำลังจะแยกย้ายกันกลับหรือเปล่า
แหมมันยังเพิ่งเท่าไหร่เองสามทุ่มใช่ไหม
เขาก็ไม่รู้หรอกก็ดีโอ้ได้ติ๊บห้าร้อยด้วยบอกให้เลิกเล่นแล้ว
กำลังก้มเก็บของอยู่เสียงปืนดังปองปัง

ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ
เพราะว่าเมื่อวานก็มีพิธีชาปนกิจไปแล้วนะคะ
ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ภรรยาลูกสาว
แล้วก็ญาติญาตินะคะไปที่เมนหนึ่งค่ะไปเก็บอัฐิ
ซึ่งก่อนเริ่มพิธีเนี่ยครอบครัวก็เตรียม
อาหารคาวหวานวางไว้ที่หน้าเมนนะคะก็คงจะเป็นของโปรดของสารวัสสิวนั่นแหละ
แกงส้มปลาทอดสามชั้นทอดน้ำพริกกะปินมเปรี้ยวเฉาก๊วย
เต้าหู้ทอดขนมถ้วย ใช่ค่ะ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะฮะ
เมื่อวานนี้มีพิธีพระทานเพลิงศพ ค่ะวันนี้ก็ไปเก็บอัฐิกันนะคะ
ก็มีการจุดทูปหนึ่งดอกด้วยครอบครัวก็เดินขึ้นไปที่เมน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จัดเรียงอัฐิเป็นรูปหุ่นคนเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ
ซึ่งแม่ของสารวัตรสิวก็กล่าวคำอำลาลูกชายทั้งน้ำตานะคะ
แม่บอกว่าหลับให้สบายนะลูกไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเครียดแล้วนะ
ไปอยู่กับหลวงพ่อนะหลวงพ่อเนี่ยก็หมายถึงพระที่สารวัตรสิวนับถือนะคะ
หลังจากแม่ได้บอกลาสั่งลาลูกชายแล้วเนี่ยก็นำอัฐิมาวางบนโต๊ะหน้าเมน

ทำพิธีแปรธาตุนะคะโรยดอกกุหลาบดอกมะลิเอาน้ำอบโรยที่อัฐิ
และให้พระขึ้นมาทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย
ส่งวิญญาณเป็นความเชื่อว่าเป็นการส่งวิญญาณไปเกิดใหม่อะค่ะ
พ่อและแม่สารวัสสิวให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
บอกว่าขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ครอบครัว
และที่หลายคนยกย่องว่าลูกเป็นฮีโร่ก็ขอขอบคุณแทนลูกด้วย
แต่สำหรับแม่แล้วอยากจะบอกว่าสิ่งนี้มันไม่สามารถทดแทนลูกชายของแม่ที่จากไปได้
เพราะคำว่าฮีโร่มันแลกกับชีวิตทั้งชีวิตของลูก
และแม่มีลูกชายอยู่เพียงคนเดียว
ก่อนหน้านี้ลูกไม่เคยมาปรึกษาเรื่องงานกับแม่เลยเพราะไม่อยากให้แม่เครียด
ลูกก็เป็นคนเฮฮาสนุกสนานร่าเริงทั่วไปปาร์ตี้กินดื่ม
แม่ก็ได้แต่เตือนแหละว่าเอออย่าเมาแล้วขับนะลูก
แต่ที่แน่ๆลูกแม่เป็นคนยึดมั่นในหลักคุณธรรมในการปฏิบัติหน้าที่มาโดยตลอด
สายความเชื่อบางคนก็ถามว่า เขาบอกสามวันแรก
อาจจะมีการกลับมาหาครอบครัวกลับมาหาญาติใช่ไหมคะ

ก็ไม่ได้มีเรื่องของความเชื่อเรื่องของวิญญาณกลับมาหรืออะไรใดเลยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะสังคมที่มอบคำว่าฮีโร่ให้ให้พี่แบงค์นะคะ
ที่บ้านเขาเรียกพี่แบงค์กัน ก็ขอบคุณมาก
แต่สำหรับแม่คำนี้มันเทียบกับชีวิตที่สูญเสียไปของลุงแม่ไม่ได้
มันแลกมาไม่ได้คือเขาแลกเขาแลกด้วยชีวิตกับคำว่าฮีโร่เนี่ย
มันไม่ใช่เพราะแม่มีลูกชายคนเดียว
คือแม่บอกก็อยากให้ลูกหมดห่วงแล้วก็ไปสู่สุขตินะคะ
คุณแม่บอกว่าจะนำอัฐิของสารวัสสิวเก็บไว้ที่บ้านเจ็ดวัน

ก็จะทำบุญแล้วก็นำกระดูกทั้งหมดไปลอยอังคารที่แม่น้ำโขง
ซึ่งก็เป็นแม่น้ำที่ลูกชายชอบมากนะคะ

คือวันอาทิตย์ที่สามกันยายนค่ะ
ลูกมากอดที่ขาแล้วก็ลาไปทำงาน
พี่สาวสารวัตรสิวเองก็บอกนะคะว่าปกติแล้วเนี่ย
สารวัสสิวจะโทรมาปรึกษาเรื่องงานตลอดเลย
นี่กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็เพิ่งโทรมาหาตอนตีสี่
คือน้ำเสียงเนี่ยจับได้เลยว่าเครียดค่ะ
แล้วร้องไห้ด้วยบอกว่าผมเหนื่อย
คือสารวัสสิวเนี่ยเล่าให้พี่สาวฟังว่าเครียดเรื่องสวยสติ๊กเกอร์
เพราะผู้ใต้บังคับบัญชาก็โดนเรื่องนี้ด้วย
สารวัสสิวก็เลยเครียดไม่รู้จะทำยังไงดีให้ลูกน้องอยู่แบบสมบูรณ์
จะได้ไม่ต้องกลับไปรับสวยตรงนี้อีก
สารวัสสิวถึงขั้นใช้เงินส่วนตัวช่วยซัพพอร์ตลูกน้องลูกน้องด้วยนะคะ
แล้วก็มีประโยคนึงที่พี่สาวบอกว่า ฟังแล้วมันก็สะท้อนอยู่ในใจอะ
น้องพูดบอกว่าถ้าเราเลี้ยงลูกน้องไม่อิ่มลูกน้องก็จะต้องกลับไปทำแบบนี้อีก
ก่อนที่สารวัสสิวจะเสียชีวิตหนึ่งสัปดาห์ก็มาส่งลูกที่บ้านแล้วก็ได้กอดกันเป็นครั้งสุดท้าย
ก็น่าจะเป็นพร้อมกันกับคุณแม่นะคะที่ได้กอดเป็นครั้งสุดท้าย

เธอก็บอกว่าอยากจะบอกน้องชายว่าอยากให้หมดห่วงอย่าไปจองเวรกับใคร
คือปกติแล้วถ้าแบงค์เครียดหรือมีปัญหาอะไรเขาจะโทรมา
โทรมาร้องไห้แบบประมาณนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเหนื่อย
คือเขาอาจจะเครียดเรื่องที่ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของสวยสติ๊กเกอร์ค่ะ
แล้วทีนี้ลูกน้องเขาโดนเขาก็เลยแบบสงสาร
ก็เลยอยากจะช่วยลูกน้องช่วยในที่นี้หมายถึงว่าช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของเงิน
คือพอลูกน้องไม่มีรายได้ใช่ไหมคะจากในสิ่งนั้นน่ะ
ทีนี้คนข้างหลังเขาของลูกน้องเขาก็คงจะแบบว่ามีปัญหา
เขาก็เลยสงสารก็เลยเอาเงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ยค่ะ
ไปช่วย support ก็ครอบครัวจะเรียกสารวัตรแบงค์ แต่เพื่อนๆเรียก ค่ะ